ผมเสนาลิงโหลดแล้วคุณล่ะโหลดหรือยัง
มาโหลดเร็วเร็วเร็วเร็วเร็วเร็วค่อยๆโหลดลงโหลดลง
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย สวัสดีครับพ่อ

อบตมหาสนุกมาแล้ว
อบตมหาสนุก
อบตมหาสนุกมาแล้วมาแล้ว
เดินทางมาไกลถึงถิ่นริมแม่น้ำโขงหรือจังหวัดหนองคายกันเลยล่ะครับ
ดูบรรยากาศซะก่อนช่างสวยงามจริง
และต้องบอกก่อนเลยครับว่าอบตที่เรามามอบความสนุกสนานให้วันนี้เนี่ย
เขาขึ้นชื่อเรื่องการทำธุรกิจโฮมสเตย์ริมโขงเรียกว่าเยอะที่สุดในจังหวัดหนองคายเลยล่ะครับ
ซึ่งคนที่เดินทางมาที่นี่เนี่ยก็จะได้เห็นวิถีวัฒนธรรมและการดำรงชีวิตของชาวบ้านแบบฉบับริมโขงอย่างแท้จริงครับ
เอาเป็นว่าตอนนี้เราไปพบกับนายกอบตเจ้าบ้านของที่นี่และพิธีกรที่จะมามอบความคลื้นเครงในวันนี้กันเลยดีกว่าครับ
โอ้ ไปเล
มาแล้วครับผมอ่าฮะ
โอ้โหมีคนมาลำโอ้โหต้อนรับสุดยอดสวัสดีครับ
โอ้โหโอ้จ้าจ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีนะครับ พ่อแม่พี่น้องทั่วฟ้าเมืองไทย

ในประเทศไทยที่จะไปเสิร์ฟความครื้นเครงลันลาเฮฮากันที่หน้าอบต.
แต่วันนี้พิเศษนะครับ ท่านนายกนะครับให้เรามาครื้นเครงกันริมน้ำโขง
ที่นี่ถือเป็นสัญลักษณ์ของอบตนี้นี่
หลักการง่ายๆครับ เล่นเกมให้ชนะรายการ

เรื่องราวความสนุกสนานการละเล่น อาหารสิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัว
ในตำบลของท่านมาเล่นเกมถ้าชนะนะครับ รับเงินรางวัลไปเลย
และตอนนี้นะครับเราอยู่กับท่านนายกอบตท่านนิพนธ์สมจันที
ท่านนายกครับ ท่านผู้มีเกียรติแล้วก็ท่านผู้ชมทางบ้าน
อยากทราบว่าที่เรายืนอยู่นี้
คืออบตอะไรนะครับ
อบตศรีกายอำเภอเมืองหนองคายครับ
อบตสีกาย
เอาละวันนี้ก็มีหนึ่งท่านที่เป็นระดับสุดยอด
เป็นระดับนักชกตำนานโอลิมปิกเหรียญทอง
เมื่อก่อนเขาเคยได้เหรียญหลวงพ่อคูณด้วย
ไม่ใช่แค่เหรียญทองธรรมดาครับผม

คุณสมรักคำสิง เออ นั่น

ต้องเดินให้ถึงคุณแม่คนสุดท้าย

เราต้องเดินสีกายไปเรื่อย

เฮ้ยไม่ใช่สีกายแบบนั้นครับพี่บาท
อย่าเข้าใจผิดตามที่พี่บาทเขาคิดนะครับท่านผู้ชม
ของเหรียญทองโอลิมปิกเกมมาเยี่ยมเยี่ยนชาวบ้านที่นี่ทั้งที
มาดวนกับพี่บาสสักหน่อยล่ะครับ
มวยไทยมวยไทยมวยไทยใส่มาหมดเลย

กระทิงจำนน ด้านนี้ เสย
เบิ่งดีนี่ เฮ้ยเบิ่งดีนี่ เออไม่ใช่ครับ เออไม่ใช่ครับ

ให้พี่บาสลองสอนมวยให้เรานิดนึง

ครับอ่าดึง
ฮึบ พี่เอาเตะเตะดิเตะ เตะ

คือเขาต้องมีอารมณ์ด้วย

อุ้ยโอ้ อุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ตอนที่คุณเตะมือคุณเตะอย่างเงี้ย

แต่ตอนคุณเตะผมทำไมคุณเตะแรงครับ
พี่ลิงถึงกับหน้าเยเกเลยล่ะครับ
ก็เล่นใส่แบบไม่ทันตั้งตัว
เรียกว่าเสียงดังลั่นแม่น้ำโขงเลยทีเดียว
ดูแล้วอนาคตนี่มีแววรุ่งแน่นอน
ต้องขอขอบคุณน้องเยาวชนแห่งตำบลศรีกายทั้งหมดนี้ไว้ด้วยครับ

ยังมีเรื่องราวที่น่าสนใจอีกมาก

เสียงดนตรีดังมาเป็นเอกลักษณ์ก่อนเลยครับ
ที่นี่เนี่ยจังหวัดน้องคายเมืองแห่งธรรมชาติและสายน้ำโขงตำนานบ้างไฟพญานาค
โอ้โห ดูสิครับบรรยากาศริมน้ำโขงยามเย็นเนี่ยมันช่างสบายอุราซะจริงๆ
ถ้าหากอยากมาสัมผัสความงดงามแบบนี้แล้วก็ต้องมาที่นี่เลยครับอบตศรีกาย
ที่นี่ครับมีทั้งหมดแปดหมู่บ้าน หนึ่งพัน ครัวเรือนและมีประชากรกว่า สามพันห้าร้อย คนนะ
ส่วนใหญ่ครับชาวบ้านที่นี่เนี่ยจะมีอาชีพปลูกข้าวทำนากันครับ
ท้องทุ่งนาเนี่ยก็จะเป็นนาปรังเสียส่วนใหญ่เพราะที่นี่เนี่ยขึ้นชื่อว่าเป็นพื้นที่การเกษตรที่สมบูรณ์ที่สุด
ในจังหวัดน้องคายเชียวนะ
เนื่องจากติดกับแม่น้ำโขงครับ
หน้าแรงเนี่ยก็ไม่เคยขาดน้ำ
ส่วนหน้าฝนเนี่ยน้ำก็ไม่เคยท่วมแม่
น่าอิจฉาเกษตรกรที่นี่ซะจริงๆ
และจุดเด่นที่ดึงดูดให้นักท่องเที่ยว
หลั่งไหลมาเที่ยวที่บ้านศรีกายยังไม่ขาดสายครับ

โฮมสเตย์ที่แสนจะอบอุ่น

เขากิ๊บเก๋มาตรฐานรองรับถึงแปดปีซ้อนเลยโอ้ย
ทุกหลังครับก็จะมีแม่แม่มาคอยให้บริการต้อนรับ
ด้วยรอยยิ้มที่สดใสแบบนี้ล่ะครับ
โฮมสเตย์บ้านจอมแจ้งยินดีต้อนรับค่ะ

สำหรับบ้านพักก็มีให้เลือกหลากหลายครับ
ทั้งบ้านจอมแจ้งและบ้านศรีกายเหนือเนี่ย
รวมแล้วกว่าหนึ่งร้อยหลังคาเรือน
ราคาก็ไม่แพงแค่คนละสามร้อยห้าสิบบาท
นี่รวมอาหารมื้อเย็นกับมื้อเช้าด้วยนะ
นอกจากนี้ครับที่นี่เนี่ยยังจะทำให้คุณผู้ชม
ได้สัมผัสกับวิถีริมโขงอย่างแท้จริง
ครับ ทั้งบรรยากาศการใส่บาตรยามเช้าของชาวบ้าน
แล้วยังมีประเพณีท้องถิ่นต้อนรับแขกบ้านแขกเมือง
ที่มาเยี่ยมเย็นอย่างพิธีการบายสีสู่ขวัญ
เพื่อเป็นสิริมงคลและการรับประทานอาหารเย็นแบบผ้าแหล่ง
เพื่อเป็นการสารสัมพันธ์กันภายในหมู่คณะด้วยล่ะครับ
สำหรับอาหารครับมาถึงที่นี่เนี่ยก็ต้องไม่พลาด
เป็นอาหารที่ชาวบ้านที่นี่เนี่ยเขาทำไว้ต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองเช่นกัน
ใครไปใครมาก็จะได้ลองลิ้มชิมรสเมนูนี้กันแทบทุกรายเลยล่ะครับ
ด้วยความหอมของเครื่องสมุนไพร
บวกกับความมันของเนื้อปลาและเนื้อหมูสับ

ต้องบอกเลยครับว่าแซ่บหลาย
นักท่องเที่ยวที่มาพักที่นี่เนี่ย

ที่นี่เนี่ยเขามีของดีมากมาย
ทั้งหมอนสมุนไพรและลูกประคบที่มีสรรพคุณในการช่วยลดความเครียดและแก้ปวดเมื่อยได้เป็นอย่างดี
นอกจากนี้ครับยังมีผ้าฝ้ายทอมือที่ทอกันมาตั้งแต่รุ่นปู่รุ่นย่านู่นนะ
ลวดลายที่ทอครับก็จะเน้นลายผ้าขาวม้าสีสันสดใสทั้งนั้นเลยล่ะครับ
และถ้าหากต้องการเครื่องจักษานเนี่ยที่นี่เขาก็มีนะ
ไม่ว่าจะเป็นกระติบข้าวเหนียวถาดใส่ผลไม้หมวกเวียดนามของกลุ่มจักสานกลุ่มนี้
สินค้าท้องถิ่นราคาสบายกระเป๋าแน่นอนล่ะครับ
ประหยัดกันต่อครับกับเตาประหยัดพลังงานของกลุ่มวิสาหกิจพลังงานชุมชน
ที่ผสมขี้เท่าแกรบดำทำให้สามารถเก็บความร้อนได้เป็นอย่างดี
ขอบอกเลยครับว่าสุดยอด และที่เราเห็นทั้งหมดทั้งมวลนี้เนี่ยอยู่ที่

มีของดีของเด็ดเพียบไปหมดเลย พี่บาส อันนี้คือหมอนหนุนเหรอฮะ ครับครับ ผม
หมอนสมุนไพรครับ หมอน สมุนไพร มันมันพิเศษแบบไหนครับ
อันนี้หนุนไหมหรืออะไรท่านนายก ก็ก็หนุนหนุนได้ครับ
อ๋อหนุน ก็ได้หอม ก็ได้ มี สมุนไพรอยู่กระตุ้นระบบประสาทร่างกายรู้สึกผ่อนคลายฟังนูนเลยครับนูนนูนปวด เมื่อย
ดับกลิ่นอับชื้นในห้องนอน ห้องรับแขกตู้เสื้อผ้า ใบละประมาณ หนึ่งร้อย บาทใช่
ครับผม อ่าโอเคโอเคเอาต่อไปตัวตัวนี้อะไรครับนายกครับ
อันนี้ลูกประคบครับ สมุนไพรลูกพ่อประคบได้ไหมฮะ
อันนี้ลูกละเท่าไหร่ครับ ห้า อ๋อโอเค ห้าสิบบาทครับ ห้าสิบบาทนะครับ
อันนี้เป็นผ้าทอกันเองในหมู่บ้าน
กันเองในในกลุ่มแม่บ้านโฮมสเตย์ อ๋อ

ไม่คำว่าทอมือคือไม่ได้ทอเครื่อง

นี่ก็เป็นกลุ่มจักสานมาอีสานเนี่ยนะครับนี่

ถ้ามาภาคเหนือจะเป็นจากเหนือ

มันเตะเจ็บมากเลยโอเคผมไม่เล่นแล้ว

ถั่วแล้วก็มาอบอย่างนี้ใช่ไหม

ถั่วอบสมุนไพรเราเอามากิน

มันออกเหมือนเหมือนมีกลิ่นสมุนไพรนะ
มีใบมะกรูดตะไคร้เกลืออะไรอย่างงี้
อ้าว มาที่น่าสนใจมากพี่บาสเชิญด้านหน้าครับ
อันนี้เรียกว่า เตาอัจฉริยะ

เขาทำก็คือมีรูมากขึ้น
เมื่อก่อนเนี่ยมันจะมีแค่สิบกว่ารู

ยังไม่ทันหมดก้อนร่วง
แต่อันนี้เหลือก้อนเท่านี้ถึงร่วง

อันนั้นเนี่ยปกติ แต่อันเนี้ย อืม

แพงไหมฮะท่านนายกแพงไหม ก็

มีแต่ของดีทั้งนั้นเลยล่ะครับ
ทั้งหมอนสมุนไพรลูกประคบ
เต่าอังโลเยอะแยะไปหมด
แต่ของดีทีเด็ดเนี่ยยังไม่หมดครับ
เพราะนายกอบตเขาเตรียมรอพวกเราไว้แล้ว

โชว์เดี่ยวแต่เสียวทั้งตำบล
โชว์ เดียว แต่ โชว์เดียวเสียว ทั้งตำบล อบตขอโชว์

ได้พาคนที่มีความสามารถตามที่ท่านนายกอบต.
ได้บอกเอาไว้มาถึงที่นี่แล้วล่ะครับ
ซึ่งน้องคนนี้เนี่ยเขามีฝีมือในการเล่นเครื่องดนตรี
พื้นบ้านที่เรียกว่าพินนั่นเองล่ะครับ
เราไปชมพร้อมๆกันเลยครับกับน้องโก้โชว์เดี่ยวพิณ
ลีลาการดีดพินนี่เรียกว่าไม่ธรรมดาเลยล่ะครับ

ใช่แล้วค่ะเป็นรางวัลที่น้องเพิ่งจะได้รับ

สำหรับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งดนตรีพื้นบ้าน
ประเภทเดี่ยวพินค่ะพี่ลิงค่ะ

ตา ตาอยู่หลังบ้านหัดให้เราเราอยู่หน้าบ้าน
ไม่ไม่ ตาตาอยู่หลังบ้านหัดอะดีดอย่างนี้ลูก

แล้วเราก็มาดีดหน้าบ้านติ้งหนึ่งหนึ่ง

หกครับ ป หก ตอนนี้อายุ สิบสี่มสองปะลูก

ไม่แล้วแล้วแล้วตาดีดดีดเก่งไหมตาเนี่ย
ลองดีดได้ไหม เอาเอา เอา พี่โก้ หันทางนี้หน่อยครับ

แล้วจะเอามาเล่นหา
คนเราก็อยากจะเรียนรู้

ก็ต้องฝักไฟที่จะเรียนรู้
โดยเฉพาะเครื่องดนตรีพื้นบ้าน
ที่ปัจจุบันหาเด็กและวัยสรุ่น
มาเล่นแบบนี้เนี่ยยากเต็มทนแล้วล่ะ
ยังไงทางรายการต้องฝากเรื่องนี้กันไว้ด้วยนะครับ
แต่ตอนนี้เนี่ยเราขอไปเยี่ยมเยี่ยนพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดน้องคาย
ที่กำลังรับชมช่องไทยรัฐทีวี สามสิบสอง กันหน่อยดีกว่าครับ

โฮมเคเบิลทีวีหนองคายด้วยครับ
สัญญาณภาพที่ตั้งแต่ออกอากาศมานะคะ ก็สัญญาณภาพคมชัดยังยังไม่มีสะดุดเลย

ถ้ามาติดตั้งนะคะขอสมัครเป็นสมาชิกก็จะถามว่าเออเรามีไทยรัฐไหม

แล้วช่วงหลังๆมาก็มีการนำเสนอกีฬาที่ที่เป็นที่ถูกใจของสมาชิก

พี่ป้านาอาที่อยู่จังหวัดหนองคาย อยากชมช่องไทยรัฐทีวี สามสิบสอง กัน
แบบคมชัดไม่มีสะดุดรีบติดต่อกันเข้ามาตามที่อยู่นี้เด้อ อบตมหา